ดูที่เรื่องของสภาพอากาศทางภาคเหนือกับภาคอีสานกันบ้าง

ทำให้มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวครับ
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อำเภอจอมทองช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปรอชมแสงแรก
อาทิตย์ขึ้นยามเช้า บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานจำนวนมากครับ โดยอุณหภูมิยอดดอยตอนนี้อยู่ที่ หกถึงเก้า องศาเซลเซียส
ตุนิยมวิทยาแจ้งว่าช่วงวันที่เก้าถึงสิบสามธันวาคมนี้
อากาศจะหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องครับ
พร้อมเตือนเกษตรกรเพิ่มความอบอุ่นให้กับสัตว์เลี้ยง

เช่นเดียวกันกับจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
ประชาชนจำนวนมากเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาว
จุดชมวิวเขาพรึงเขตติดต่อระหว่างจังหวัดแพร่

โดยเฉพาะช่วงเช้ามีทะเลหมอกแล้วก็ความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้น
ส่วนอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวที่ตำบลห้วยมุ่น
ที่อำเภอน้ำปาดนั้นอุณหภูมิอยู่ที่ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส
มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสลมหนาวจำนวนมากเช่นเดียวกันครับ
ยังอยู่ที่ภาคเหนือนะครับที่จังหวัดพยาวครับ
สภาพอากาศค่อนข้างจะหนาวมีหมอกหนาในตอนเช้า
ประกอบกับพื้นที่ภูเขาล้อมรอบทำให้อากาศเย็นลงต่อเนื่องครับ
อุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส
ประชาชนต่างสวมใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ปิดท้ายที่ศรีสะเกดทางภาคอีสานนะครับอากาศหนาวเย็นลงมีลมค่อนข้างแรง
ชาวบ้านต้องก่อไฟผิงเพื่อคลายหนาวแล้วก็ออกกำลังกายก่อนจะออกเดินทางไปทำกิจวัตรประจำวันกันครับ